คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีได้เปิดประเด็นไปนะคะ
ว่ามีเด็กสาวอายุสิบหกปี
เข้าไปคบหาเป็นแฟนกับลูกชายของครอบครัวหัวร้อน
ครอบครัวหัวร้อนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะคะ
ก็เป็นครอบครัวที่เขาดังเพราะว่าไปทะเลาะกับตำรวจที่สพมาพตาพุธที่ระยอง
ไปด่าเขาอะนะคะแล้วก็ในโลกโซเชียลก็เลยโอ้โห
ค้นประวัติว่าไปกลางเอาไว้หลายที่
ทีนี้เนี่ยครอบครัวของเด็กผู้หญิงอายุสิบหกปีเขาบอกว่า
เขาไปตามลูกสาวที่บ้านของครอบครัวหัวร้อนบ้านหลังนี้ค่ะ
เพราะว่าลูกสาวโทรไปหาแล้วก็บอกว่าถูกพ่อของแฟนขอมีอะไรด้วย
ก็เลยทนไม่ไหวไม่อยากอยู่แล้วอยากกลับบ้าน
พอแม่กับญาติไปที่บ้านของครอบครัวนี้จะพาเด็กผู้หญิงกลับ
ครอบครัวไม่ยอมให้กลับแล้วก็โวยวายโวยวายเป็นคลิป
อย่างที่เราให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปเมื่อวานนี้นะคะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยวันนี้ทางครอบครัวหัวร้อนเขาออกมาชี้แจง
เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาบอกคลิปเนี้ยที่เราเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ย
มันเป็นคลิปเก่าเป็นปีแล้ว แล้วเขาก็คบหากันเป็นแฟนแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร
ตัวน้องผู้หญิงอายุสิบหกปีก็เป็นแฟนเขาอยู่บ้านเขาปกติ
แล้วพ่อเนี่ยก็ไม่เคยไปล่วงละเมิดไม่เคยไปขอมีเพศสัมพันธ์อะไรด้วย
อยากจะให้มองข้อมูลทางมุมเขาบ้างเขาอ้างแบบนี้
น้องอายุสิบหกวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์
น้องอายุสิบหกก็บอกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาไม่ได้มาล่วงละเมิดอะไร
แต่ว่าโทรศัพท์ไปขอเงินแม่ซื้อของแม่ก็เลยอาจจะไม่เข้าใจเข้าใจผิดละมั้งบอกแบบนี้
ใช่ค่ะ เราไปดูคลิปกันก่อนสั้นนะคะ

เราให้คุณผู้ชมดูบางช่วงบางตอนนะคะคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วก็เมื่อวานนี้เปิดกันไปแบบเต็มๆแล้ว
ให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วทางครอบครัวของเด็กสาววัยสิบหกปีอะค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
มีนาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นบ้านของครอบครัวหัวร้อนเขาก็ไปตามลูก
คุณระวีการผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับแม่ของเด็กสาววัยสิบหกปีนะคะ

เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่ายังคงยืนยันอยากได้ตัวลูกสาวกลับบ้าน
เป็นห่วงลูกสาวมากเขาก็เข้าใจนะคือแม่เข้าใจว่าเขาคบกันเป็นแฟนกัน
แต่หัวอกคนเป็นแม่ค่ะรับไม่ได้กับเรื่องที่พ่อของผู้ชายวัยสิบแปดเนี่ย
จะมาขอมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวของตัวเองฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ
เป็นห่วงมากค่ะ ค่ะ คือคือเป็นห่วงทุกอย่างอะตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีข่าว
ตั้งแต่เขาออกจากบ้านไปก็ห่วงว่าอยากให้เขากลับมาเรียนอยากให้เขาอะไรอย่างนี้
แล้วยิ่งรู้ว่าครอบครัวนี้เป็นแบบแบบเนี้ย ยิ่งอยากให้กลับมาเร็วที่สุด
ยืนยันว่ายังไงก็คือ อยากได้น้องกลับมาใช่ไหมคะคุณแม่

คุณแม่คะสุดท้ายคุณแม่อยากจะพูดอะไรกับน้อง
อยากจะพูดอะไรกับลูกบ้างแล้วก็อยากจะฝากถึงครอบครัวนั้นอะไรบ้างคะแม่
ก็อยากจะให้น้องน่ะกลับมากลับมาอยู่ในครอบครัวของเราดีกว่า
ก็คือน้องมีแฟนมีอะไรก็แม่ไม่เคยขัดขวางอยู่แล้ว
แต่ถ้าเขาถ้าถ้านี่ก็อยากให้น้องกลับมาเรียนหนังสือ
ถ้าไม่เรียนก็หยุดก่อนก็อยู่ในครอบครัวของเราที่แบบ มีแต่คนรักมีแต่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครอบครัวก้าวร้าวอย่างนั้นอะ
และไอ้ครอบครัวนั้นที่เขาเคยเบ่ง
แม่ก็ให้เขารับกรรมของเขาไป
แม่ของเด็กสาววัยสิบหกยืนยันว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะ เดี๋ยวทางฝั่งของครอบครัวหัวร้อนนี่เขาชี้แจงเหมือน
แต่เขาบอกเป็นปีแล้ว ใช่เขาบอกปีกว่าแล้วคลิปนี้คลิปเก่า แต่ทางฝั่งแม่ผู้หญิงเขาบอกยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยแม่ของเด็กสาววัยสิบหกบอกว่าตอนแรกที่นำเรื่องนี้มาเล่าให้ญาติญาติฟังไม่มีใครเชื่อเลยนะ

แต่พอครอบครัวหัวร้อนไปก่อคดีที่มาพตะพุธจังหวัดระยอง
แล้วมีการขุดคุยเรื่องราวต่างนานาหลายคดีเนี่ย
พอคนอื่นได้ดูข่าวนี้โอ้โหเชื่อเลย
เชื่อเลยว่าเออพฤติกรรมอย่างนี้สงสัยจะจริง
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยตามไปดูที่บ้านหลังเกิดเหตุตามที่อยู่ในคลิปที่เขาเอามาเผยแพร่นะครับ
ทางฝั่งของญาติของหญิงสาววัยสิบหกนะครับ
อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนทบุรีนะครับ
ก็ได้พิกัดมาจากตำรวจของสพบางศรีเมือง
ที่นำทางทีมข่าวเข้าไปดูบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ปรากฏว่าบ้านนี้ปิดเงียบเลยครับคุณเขียนมาสอน
บริเวณหน้าบ้านก็อย่างที่เห็นก็คือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ก่อสร้าง
วางอยู่เกลือนเยอะแยะไปหมดนะครับ
สอบถามจากผู้ที่ดูแลหมู่บ้าน
บอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ก็คาดว่าครอบครัวหัวร้อนคงจะมาอาศัยบ้านนายจ้างอยู่
แต่ว่าครอบครัวนี้ก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วนะครับ

ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ตั้งแต่ที่ตกเป็นข่าวเช้าที่จังหวัดระยอง

คุณระวีการก็เลยสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนี้
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่าได้ยินเสียงนาทีที่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกันด้วยนะ
ก็ได้ยินเสียงเขาได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันอะ
มีคนมีเหมือนมีใครเดินเข้าบ้านเขาจะไปเอา

แล้วทางโน้นก็บอกว่าเด็กไม่กลับเด็ก
ไม่กลับเนี่ยแล้วก็เสียงโวยวายทะเลาะกันเสียงลั่นนะพี่ก็นึกว่าเออมันเหมือน
เหมือนเหมือนคนตีกันหรือเปล่าแต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าตีป่ะแล้วก็ได้
เสียงเด็กพูดว่าแม่กลับไปก่อนแม่กลับไปก่อนแล้วผู้หญิงก็บอกว่าเหมือนเข้าบ้านเขาเหมือนบุกลุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พี่ก็ไม่ค่อยได้คือ คนมารอหน้าบ้านหลายคนนะคนคนที่มากับเขา
มากับกลุ่มเนี้ยก็สามสี่คนอยู่แต่เราก็ไม่รู้ใครเป็นใครไง ตอนแรกแรกที่เขามาเขามาพูดดีไหมพี่ พูดตัวแม่เด็กอะค่ะมาพูดยังไงเท่าที่เราได้ยิน หมายถึง เขาก็จะชัดเขาไม่พี่ไม่ไม่ได้ออกมานะ
แต่ว่าเขาไม่น่าจะพูดไม่ดีหรอกเพราะว่าเขาก็ มาดีนั่นแหละ
เราก็ทีนี้ก็ยังไงก็ได้ยินเสียงโวยวายไง
คนที่เสียงดังก็คือคนที่อยู่บ้านนี้ แล้วก็เสียงด่าทอเสียงอะไรกัน
เขาก็หัวได้ยินเขาหัวเราะเขาหัวเราะเหมือนเหมือนเด็กไม่กลับเนี่ย
เขาก็หัวเราะว่าอยู่ที่นี่เด็กสุขสบายดีอย่างนี้
ประมาณประมาณนั้นแต่เด็กร้องเสียงดังมาก
เสียงดังได้ยินเสียงร้องไห้ ได้ยินว่าแม่กลับไปก่อนแม่กลับไปก่อน
เราก็คิดว่าเออเด็กคงไม่กลับอะนะตามตามที่เราได้ยิน
เพราะเราอยู่ข้างนอกแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงมันคืออะไร
พี่ก็เพิ่งมาเห็นในคลิปนี่แหละว่ามันที่เห็นในคลิปมันก็ตรงนั่นแหละที่เราได้ยินอะ
เนี่ยเพื่อนบ้านเขาบอกพอดูคลิปแล้วก็นึกถึงวันนั้นที่เขาได้ยินเสียง
มันก็ตรงกันครับนะคะเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังเพิ่มนะคะ
บอกว่าตั้งแต่ครอบครัวหัวร้อนเนี่ยมาอยู่หมู่บ้านแห่งเนี้ยอืม
ก็เหมือนกับไม่ค่อยไปยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่หรอกแต่ก็มีปัญหานะ
มีปัญหาก็คือชอบไปจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่น
แล้วพอถ้าไปมีปากเสียงกับบ้านหลังไหนขึ้นมาเนี่ย เขาก็มารวมตัวกันเลย
ทั้งครอบครัวไปด่าคู่กรณี เหมือนกับคลิปก่อนก่อนหน้าที่นำเสนอข่าวไปอะค่ะ
เพื่อนบ้านบอกมันก็มีในหมู่บ้านเนี้ยเขาก็ทำพฤติกรรมแบบนั้นแหละครับ
ส่วนใหญ่คนที่อยู่แถวนั้นก็เลยบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยไม่อยากมีเรื่อง
ก็ส่วนใหญ่คนในพื้นที่เขาก็อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครอบครัวนี้เขาก็เพิ่งจะย้ายไปเหมือนกับผู้สื่อข่าวเรารายงานนะคะ
ว่าครอบครัวหัวร้อนเขาเหมือนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเขาก็จะย้ายไปเรื่อย
ก็ทำงานก่อสร้างก็แล้วแต่นายจ้าง ครับ ทำที่ไหนก็ย้ายไปที่นั่น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูในฝั่งของครอบครัวนี้บ้างเขามีกันสามคนพ่อแม่ลูก
นะแม่นี่ชื่อนางหาทัยรัฐสมทวินอายุสามสิบห้านะครับ ลูกชายนายอิทธิพลสมทวินอายุสิบแปด ค่ะ
ส่วนตัวพ่อตัวสามีเนี่ยชื่อนายพยอมแสงวันดีอายุสามสิบสาม
ตามรายงานข่าวบอกว่านี่เป็นสามีใหม่ของแม่นะ เหมือนไม่ใช่พ่อแท้
ไม่ใช่พ่อแท้ของนายอิทธิพลวัยสิบแปดปีนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์กรณีล่าสุดในครั้งนี้
และครอบครัวนี้ตกเป็นเป้าของสังคมถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วคราวนี้เป็นเรื่องของลูกชายวัยสิบแปดไปพรากผู้เยาว์ซะด้วย
นายพยอมแสงวันดีผู้เป็นพ่อที่ถูก อ้างถูกพาดพิงว่าเนี่ย
จะไปขอมีอะไรกับเด็กสาววัยสิบหกปีที่เป็นแฟนของลูกชาย
นายพยอมบอกว่าลูกชายของเขาไม่ได้ไปพรากผู้เยาว์ไม่ได้พรากลูกสาวเข้ามานะครับ
แล้วเหตุการณ์ตามคลิปเกิดขึ้นมาประมาณปีเสร็จแล้ว
โดยเด็กสาววัยสิบหกปีเป็นลูกสะพ้ายที่มาอยู่กินกับลูกชาย
ซึ่งครอบครัวของลูกสะพ้ายเคยไปแจ้งความเรื่องพรากผู้เยาว์
ไว้ที่สพเมืองสุรินทร์ ค่ะ เคยไปเจรจากับครอบครัวฝ่ายหญิงแล้ว
ครอบครัวฝ่ายหญิงตกลงเรียกค่าสินสอดหนึ่งแสนบาท
ตอนนี้ครอบครัวของตนกำลังหาเงินอยู่แต่ขอเวลาอีกระยะหนึ่ง
นายพยอมยังบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายก็เคยไปอยู่กินที่บ้านของฝ่ายหญิงบ่อยนะ
ก็ไม่รู้เหตุผลว่าเพราะอะไรถึงเอาคลิปนี้มาเผยแพร่
แต่คาดว่าอาจจะเป็นเพราะเห็นว่าครอบครัวของเขากำลังมีปัญหามีเรื่องทางโลกโซเชียล
เกี่ยวกับเรื่องการไปทำร้ายตำรวจก็เลยเอาคลิปมาซ้ำเติม
พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่เคยขอมีความสัมพันธ์กับลูกสะพ้าย
ที่ผ่านมาก็เห็นลูกสะพ้ายเป็นลูกเป็นหลานอย่างมากก็เคยลูบหัวเท่านั้น
ของก็ต้องถูกบ้างแล้ว ลูบหัวมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดาครับ

ประมาณนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเพราะมันเป็นแฟนลูกสาว
ไม่ใช่เด็กที่คนอื่นที่มาจากที่ไหน
อืมเขาบอกว่าเราไปขอขอร่วมเพศ
โอ้ไม่มีครับ พูดเป็นการ์ตูน
ข้อหาของลูกชายพรากผู้เยาว์อะไรอย่างเงี้ย
จริงเราไปคุยกันแล้วคุยกันที่บ้านแล้ว
คือลูกชายผมไปนอนอยู่ที่บ้านเขาไป
เขาก็จะทำกับข้าวให้กินอยู่อะไรอยู่
แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงแจ้งความ

จริงแล้วก็ไปตกลงกันแล้วว่าเอ่อเดี๋ยวเราจะเอ่อ

เราก็พยายามหาสินสอดอยู่
ทีนี้ทางด้านของนางฮาไทยรัฐสมทวินเนี่ยค่ะ ครับ
ก็บอกว่าเชื่อมั่นในสามีนะคะ
เชื่อมั่นว่าไม่ได้ไปขอมีอะไรกับแฟนลูกชายอะค่ะ
บอกว่าตัวเองอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลย
ตัวสามีก็ไม่ได้มีนิสัยแบบนั้น
ส่วนลูกชายกับลูกสะพ้ายเขาก็รักกันดี
ก็เนี่ยเขาก็อยากจะให้ลูกชายบวชก่อนแล้วก็ค่อยว่ากัน

คือมั่นใจในตัวแฟนว่าไม่ได้ทำอะค่ะ
ก็ ถามจากปากเด็กเขาก็ได้ค่ะว่าความจริงเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ อาการร้อนรุ่มอะไรของเรา

วันนี้มา
สำคัญเลยก็ต้องฟังจากน้องวัยสิบหกปีคนนี้นะคะ
เด็กสาววัยสิบหกปีคนนี้เขายืนยันค่ะว่าพ่อของแฟนไม่เคยยุ่งเกี่ยวขอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรนะคะ น้องเขาบอกว่าข้อมูลกับคลิป

แต่ก็ยืนยันว่าจะอยู่กับแฟนต่อไปค่ะ

น่าจะเป็นการสื่อสารผิด
เพราะน้องเนี่ยโทรศัพท์ไปหาแม่

ซื้อเครื่องสำอางสองสามครั้ง

มันนานแล้วเป็นปีแล้วอะค่ะ

กับที่ทางแม่กับญาติญาติบอกเลยนะ

ข้อกฎหมายให้นะครับทุกผู้ชมครับท่านรอแป๊บนึงว่าเออ

แต่ด้วยวัยสิบหกปีเนี่ยทำได้หรือเปล่านะครับ

ลูกชายของครอบครัวหัวร้อนก่อนนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ครอบครัวของทั้งสองฝ่าย

ซึ่งก็เห็นว่าครอบครัวของฝ่ายชาย

ก็เลยอาจจะไม่อยากให้ลูกสาวมาอยู่ด้วย

การใช้ชีวิตคู่ของเขาไม่มีปัญหา

ค่ะค่ะ ของเงินแม่ ค่ะเงินแม่แม่ ค่ะ แล้วแล้วทำไมเขาถึงว่าไปว่าพ่อคนนี้ มาสอนลูกเรื่องอะไร โอ้ไม่มีค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยยุ่งกับ

ที่มันออกมา น่าใช่ ว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดเออเขาน่าจะโมโหตรงที่ว่าเออ ลูกเขยเขา มา มีก่อเหตุก่ออะไรอย่างนี้เขาก็กลัวอาจจะเสียหายไปทางครอบ
กลัวเขากลัวแฟนแฟนก็โดนด่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย

ใน ว่าสามคนสามคน

น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าเพราะว่า

ว่ามีโดนคดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่า ทางลูกสาวตัวเองจะโดนพ่วงไปด้วย แล้วเรื่องสินสอดอะไรนี่ที่เขาทางว่า จะขอแสนนึงเนี่ย ก็แล้วถ้าเขาไม่มีให้เราจะอยู่ไหม อยู่เหมือนเดิม

ที่นางสมทวินบอกว่ามารับทราบข้อกล่าว

ร่างกายตำรวจขัดขวางการ

พ่อแม่ลูกครอบครัวนี้กับคนงานที่อยู่ในคลิป

กันกระทำการตั้งแต่สามคนขึ้นไป

การจับกลุ่มแล้วก็ทำร้ายร่างกาย

ทีนี้มาดูคดีที่เกี่ยวเนื่องกับ

ที่ทางครอบครัวของน้องบอกว่าไปแจ้งความ

บอกว่าไปแจ้งเอาไว้สองพื้นที่ก็คือสพบางศรีเมือง
พื้นที่จังหวัดนทบุรีก็คือเป็นบ้านของครอบครัวหัวร้อน
อีกที่หนึ่งก็คือสพเมืองสุรินทร์ซึ่งก็เป็นบ้านของทางครอบครัวของน้องผู้หญิง
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางตำรวจนะคะไปตรวจสอบเรื่องของคดีนี้
ผู้กำกับการสพบางศรีเมืองเขาก็ไปตรวจสอบให้ไปถามกับร้อยเวรที่รับเรื่องเอาไว้
เขาบอกว่าจริงแล้ววันเกิดเหตุแม่ของน้องผู้หญิงไม่ได้แจ้งความอย่างเป็นทางการ
ที่สพบางศรีเมืองนะคะแต่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสถูกคมคูและเกรงว่าจะถูกทำร้าย
ก็คือจากเหตุการณ์ในคลิปนี้ก็คือบอกว่าถูกคมครู
มีทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นเลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ในพื้นที่
แต่ว่าทางครอบครัวเขาก็กลับไปแจ้งความที่สพเมืองสุรินทร์ด้วยนะคะ
เราฟังเสียงตำรวจเล่าถึงคดีนี้นิดนึงค่ะ
สาเหตุก็คือฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเขาจะมารับลูกเขากลับ
เนื่องจากว่าลูกสาวเขาเนี่ยได้มาอยู่กินกับฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ย
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วฮะ
ซึ่งเป็นเด็กนะฮะลูกสาวเขาเป็นเด็ก ครับ
แต่ว่าเขาก็ยังทางนู้นก็ไม่ยอมให้กลับเด็กก็ไม่ยอมกลับ
เขาก็เกิดทะเลาะกันหลังจากนั้นใส่ตัวก็แล้ว
ไกลแนะนำให้มาพบพนักงานสอบสวนที่ โรงพัก
หลังจากที่ผู้เสียหายเข้ามาโรงพัก เขามาพบร้อยเวร
แต่เขาไม่ได้ประสงค์จะให้ดำเนินคดีอะไรเขาก็มาบอกว่าขอลงประจำวัน
เขาโดนแต่เขาก็เล่าเหตุให้ฟังว่าเขาจะมาตามลูกเขากลับ
แต่ลูกไม่ยอมกลับ ก็เลยมาขอลงประจำวัน
ไว้แล้วเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีที่สุรินทร์เพราะเนื่องจากว่า ลูกเขามาจากสุรินทร์
ก็ประสานไปแล้วที่ร้อยเวรเขาก็บอกเขาออกหมายเรียกไว้ให้แล้วหนึ่งครั้ง
แต่เดี๋ยวเขาก็ทำต่อไปเพราะเขาเพิ่งไปร้องทุกข์
เขาก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกันว่ามีลงคลิปเขาก็จะเร่งดำเนินคดีโดยเร็วครับ
นักข่าวของเราก็เลยถามข้อมูลมาให้เพิ่มนะคะกับทางท่านผู้กำกับสภบางศรีเมืองนี่แหละค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความรู้เหมือนกันนะถ้าแบบนี้เนี่ยทางครอบครัวของน้องผู้หญิงเขาจะพาน้องกลับได้ไหมอะ
ถ้าน้องเขาน้องไม่ยอมกลับหรือว่าทางครอบครัวหัวร้อนเนี่ยไม่ยอมให้กลับ
น้องผู้หญิงเขาอายุสิบหกทางกฎหมายเนี่ยมันกำหนดเอาไว้ยังไงบ้าง
ท่านผู้กำกับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะกฎหมายมีข้อกำหนดและบังคับว่าเด็กอายุกว่าสิบห้าปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีแม่ของเด็กมีสิทธิ์ในตัวเด็กทุกเงื่อนไข
ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามหมายความว่าแม่ของน้องผู้หญิงวัยสิบหกปีค่ะ
สามารถนำตัวน้องกลับสู่ครอบครัวได้นะคะแต่เบื้องต้นตำรวจเขาเลยบอกว่าให้มีการเจรจากันก่อน
สอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อนแล้วก็แยกสอบตัวน้องผู้หญิงด้วย
ส่วนคดีความที่แม่ของน้องผู้หญิงวัยสิบหกแจ้งความเอาไว้นะคะ
ข้อหาพรากผู้ยาวทางสภ.เมืองสุรินทร์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดต่อไปที่ทางครอบครัวหัวร้อน
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาเบื้องต้นอาจจะต้องมีการเจรจากันก่อน
เพื่อหาข้อสรุปในเรื่องนี้นะคะ
คือมันต้องมีผลตามกฎหมายด้วยเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะ
ไม่ใช่ว่าเรารักกันเราจะไปอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ได้

ทุกฝ่ายต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายแล้วก็อ้าวโอเคนะอย่างนี้นะชัดเจนนะ
เพราะกฎหมายเขากำหนดห่วงอายุเอาไว้เพื่อคุ้มครองเด็ก
บางทีเด็กวุฒิภาวะการตัดสินใจอาจจะไม่เต็มที่นะคะ